แต่ว่าข่าวของพี่ปุ๊กกี้ที่ไปค้ายาเสพยาเสพติด
ก็ทำให้เหล่าคนในวงการบันเทิงหลายต่อหลายคน
ถูกพาดพิงถูกดึงไปเอี่ยวด้วยหมดเลย
ก็เลยถูกจับโยงไปเอี่ยวเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
แต่ไม่รู้ว่ามีชื่อพี่ตะหรือเปล่านะ
ไม่เห็นมีต่อเต่าไม่เห็นมีชื่อชื่อจริงคือวินระวีก็ไม่มี
แต่ทำไมถูกเอี่ยวด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าพี่ตั๊กก็บอกว่าก็มีข่าวแบบนี้ออกมา

แต่ว่าก็ไม่ได้โทษว่าเป็นความผิดของปุ๊กกี้นะ
แล้วก็ห่วงความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะคะ
และพี่ตะเขาบอกเลยว่าพร้อมมากเลย
ถ้าหากตำรวจจะตรวจสอบเขาก่อนจะบอกว่าแอบน้อยเหมือนกันนะ
เวลาที่มีข่าวในแง่ลบก็จะถูกเอาชื่อเข้าไปผัวพัน
เกี่ยวข้องด้วยตลอดเลย

สงสารกับชีวิตน้องที่จะต้องเจอกับอะไรต่อไปมากกว่า
มากกว่าที่จะน่าเสียดายงานที่เราเราเสียไปมากกว่า

แต่ผมผมสิ่งที่ผมคุยกับแฟนตลอดเวลาคือเวลาที่ดาราคนไหน
ไม่ว่าจะคนไหนที่มีข่าวคือเราต้องโดนเกี่ยวไปด้วยตลอดเลย
แต่พยายามที่จะดึงผมมาเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่ตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นก็เตือนน้องๆรุ่นใหม่ๆก็ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเข้าใกล้กับยาเสพติด
เพราะว่าถ้า วันใดที่เราพลาดไปแล้วเนี่ย ตาหน้าตลอดชีวิต
แล้วก็มาอัปเดตเรื่องราวของพี่ตาเองบ้างดีกว่า

คบกันมายาวนานมากว่ามีแพลนจะแต่งเร็วนี้

ก็จะรอเซอร์ไพรส์จากพี่ตะอยู่นี่แหละ

ปกติแล้วเวลามีอะไรเราก็จะปรึกษากันทุกเรื่องอยู่แล้ว

ผมอยากได้เซอร์ไพรส์บ้าง

แล้วต้องปรึกษาหมออะไรไหมครับ?

เออน่ารักก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ปีนี้เดี๋ยวลุ้นกัน